คุณผู้ชมฮะมาดูคนที่โพสต์ในโลกโซเชียล
เขาแค่ถามว่าคุณคิดว่าอาหารสองจานนี้แพงไปหรือไม่
ก็มีการแชร์ออกมาสาวโพสต์เล่าประสบการณ์
เข้าพักรีสอร์ทที่เกาะช้างจังหวัดตราด
โอ้โหคุณอาหารนะที่เธอสั่งกะเพราหมูสับหมูทอดกระเทียม
เปล่ามีไข่ดาวโปะมาบนจาน
บินค่าอาหารระบุว่ากระเพราหมูสับก็สองร้อยห้าสิบบาทแล้ว
หมูทอดกระเทียมอีกสองร้อยห้าสิบบาท
ส่วนไข่ดาวแถมให้ฟรีข้าวให้ฟรี
เพราะว่าถ้าสั่งแบบโปะข้าวมาก็ราคาเดียวกันนี่แหละฮะ
ทั้งหมดก็เลยห้าร้อยบาทในบินนี้
เธอก็บอกว่าถามพนักงานไปเหมือนกันว่าคิดราคาผิดหรือเปล่า
แต่ก็ต้องจ่ายเงินอยู่ดีก็แค่ยิ้มแล้วก็จ่ายเงินไป
มันต้องดูด้วยนะคืออย่างกรณีนี้เป็นกับข้าว
แล้วก็ต้องดูพิกัดดูสถานที่ที่เขาขายด้วย

ใช่รีสอร์ทที่เกาะช้างคือคนเข้ามาแสงความคิดเห็นแบบนี้
บอกว่าบนเกาะอะไรต่างก็จะขายแพงอยู่แล้ว

เธอก็บอกว่าเธอก็แค่อยากจะฟังความคิดเห็นของหลายคน
ความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าแพง
เออคุณนะโอ้โหสองจานนะห้าร้อยนะ